ฟู่มาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง หนูนิดตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วนะ ว่าหนูนิดจะปลอมตัวเข้าไป
เป็นเด็กเอ็นอะ หนูนิดรู้นะคะ ว่าทุกคนเป็นห่วงหนู แต่หนูจะปล่อยให้ลิลลี่หายตัวไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
พี่จะเดินวนเลยนักหนาเนี่ยฮะ ก็เป็นห่วงหนูนิดอะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเนี่ย สนุกเว้ย โอ้ย หนูนิดหาย
สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อย
คุ้มค่า เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้ นิสสันนาวาร่า Black Edition
นิดหาย หายไปไหนอะ ไม่รู้ พวกฉันก็ตามเข้าไปดูในห้อง วี ไอ พี ก็ไม่เจอใคร
ก็เลยรีบมาบอกนี่แหละ เอางี้เอางี้
เดี๋ยวผมไปตามหนูนิดเอง ไปต่อไปกับฉันโอเค
ส่วนพี่เกิดกับซอเนี่ยรีบไปตามตำรวจแล้วเดี๋ยวผมถึงที่แล้วผม
ส่งโลให้ ไปครับไป อืม
ให้เข้าหมู่เอาไว้ได้ลูกถือหุ่นหัวบอบ

มีผีไหมเนี่ย

อะไรอีกแล้วสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดอยู่นะ
ถ้าเกิดไปเจอตำรวจที่เป็นพวกเดียวกับพวกมันขึ้นมาล่ะ
โอ้ย ผมว่าเราต้องเจอตำรวจน้ำดีบ้างล่ะ
ดูตัวอย่างเช่นสารวัตรรักชาติที่คุณไปเจอมาสิ

นะ
อย่าต้องไปเหมารวมจนตำรวจน้ำดีนี้ต้องหม่นหมองไปด้วยเลย
ไปเถอะ ฉันเชื่อว่าตำรวจยังเป็นที่พึ่งของประชาชนเสมอ

อุ้ยเอ้า จอดรถทำไมอะพี่แทน
สัญญาณพี่หายอะดิ ของแกมีปะ

งั้นงั้นเราขับรถกลับไปที่ที่มีสัญญาณก่อนดีกว่าปะ

ห้องเด็กอะไรวะ
ไม่มีสัญญาณ
ไม่เป็นไร เก็บภาพก่อนก็ได้
อ้าวไม่เป็นไรเก็บภาพก่อนก็ได้
อ้าวไม่เป็นไรเก็บภาพก่อนก็ได้
ครอบครัวเขาดูอบอุ่นนี่นา ไม่น่าโตขึ้นมาเป็นโรคจิตเลยอะ

ไอหินเป็นลูกของนายธีระ

หนูอิทอย่าไปกลัว

ไอเพื่อนอิทอย่าไปกลัว

ผมถามว่าคุณจะไปไหน

นายออกไปหาอะไรให้ฉันกินหน่อยได้ไหม เราจะได้

สนับสนุนโดยดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อย
คุ้มค่า เซวาแอมพูโสมดำ
ว่าใครเป็นคนเอาไป What? มึงบอกมาว่าน้องกูอยู่ไหน
สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบอาหาร
งานง่ายซักสบายด้วย แอทแทค Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง

มันพังหมดแล้วครับ มันพังหมดแล้ว ของเล่นของปืนพังหมดแล้วอะ

ร้ายหินเลย ไม่เอาแล้ว พ่อไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา หินคะ คุณ ใจเย็นๆนะ ไม่มีใครทำอะไรคุณหรอก
อินกลัวแล้ว อินเจ็บ หินครับ หิน หินครับ หินฟังพ่อนะ
ครับ ไม่มี
ใครทำอะไรหิน เชื่อพ่อนะ จริงเหรอพ่อ หิน
หินแกะโซ่ได้ไหมคะ หินต้องเชื่อ
ฟังพ่อนะ ครับ ครับ ขอโทษ ครับ เก่ง มากค่ะเก่งมาก
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงก็บอกแล้วไงว่ามีคนหาย

หรือว่าไปกับแฟนหรือเปล่า
ก็บอกอยู่นี่ไงว่าโดนลักพาตัวไป

โอ้ย คนในผับมีเป็นร้อย

พูดจาไม่รู้เรื่องเลยหรือไงวะ

เดี๋ยวเส้นแตก

คราวนี้คิดว่าพอที่จะช่วยกันบ้างได้หรือยัง
คุณอย่าเอาความเป็นนักข่าวมาขู่ผมแบบนี้

ถ้าคิดจะขู่ผมบอกคุณตั้งแต่แรกแล้ว
หรือว่า ต้องเป็นเซเลบคนดังถึงจะช่วยกันได้

ไหน ไหนคุณว่า ตำรวจดีๆมันก็มีไง
ตำรวจดีๆมีเป็นล้าน คิดว่าวันนี้เราคงดวงซวย
เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่มันเน่าตัวเดียว
เหม็นไปทั้งโรงพัก แต่โรงพักไม่ควรจะมีคนไม่ดี
เพราะคนไม่ดีควรต้องไปอยู่ในคุก
ฮัลโหล นี่คุณพาผู้หญิงมาอีกแล้วเหรอ?

ก็ไอ้หินมันจะเอา กูขัดมันไม่ได้หรอกว่ะ
แม่งตายหาไปกี่ศพแล้วก็ไม่รู้
พี่แทน มาที่นี่อีกทำไมอะพี่

หยุด

พกปืนในที่สาธารณะผิดกฎหมายนะพี่

เดี๋ยวจะไปไหน

เผื่อจะเจอตำรวจดีๆอย่างที่คุณว่า
บ่ต้องไปใส่ดอกครับ มาอย่างเท่เลย

เดี๋ยวผมสิพาไปจับหินเองก็ได้ครับ

จะรู้เหรอว่ามันอยู่ที่ไหน

ข่อยเป็นตำรวจดีนะครับ
ข่อยเนี่ยสิคอยปกป้องประชาชน
คือกันกับเสือที่คอยปกป้องป่า
ลองอีกสักตัวนะเผื่อเจอดีๆนะ

น้องอะไรของมึงวะ ก็กูไม่รู้ไม่รู้

ไม่ไม่รู้ ไม่รู้เหรอมึงไม่รู้ใช่ไหม
มึงบอก เออ กูบอกก็ได้
โรงน้ำแข็งประสิทธิ์ โอ้โห
โอ้โห โคตรเท่เลยพี่กู

ซ้อครับ เจอกันที่โรงน้ำแข็งประสิทธิ์นะครับ
ถ้ามึงตุกติกนะมึงโดนหนักกว่านี้แน่
เฮ้ย ไปไหนกันวะ
ลิลลี่

พี่พี่เทระวังพี่เทระวังระวังระวังระวังระวังระวังระวังโอ๊ย

พักก่อนนะ ลิลลี่
ลิลลี่ เข้มแข็งไว้นะ เข้มแข็งไว้ก่อนนะ

มึงมาแอบอยู่นี่เองเหรอ มึงไปล้างส้วมเดี๋ยวนี้เลย มึงจะฝืนหัว

ลิลลี่ อดทนไว้นะ แม่ของเธอรอเธออยู่นะ อดทนไว้ก่อนนะ
ห้าลุกขึ้น ไปล้างส้วมอยู่นี่

สิบ
ไอ้ สิบ

ถ้าเอื้อยพ่อแม่
ฝากบอกแม่นำ
วาลี ลี่ขอโทษ
นี่ นี่ฮัก แม่
เราไม่มีเบา
ลิลลี่ ไม่ได้

จับได้แล้ว
มันพังแล้วครับ มันพังแล้ว

เฮ้ยจะไปไหน
สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง ช่วยด้ว

ลงไป สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เติมพลังให้รถของคุณ
เติมที่ปั๊มซัสโก้ Fill Your Day

มาวะ
ย
ดีกว่ารปภไหม พี่เกิดไปกับผมมาเข้าด้านหน้า

เราอยู่หน้าโรงน้ำแข็งประสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว

พี่แทนกับตำรวจเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว

เอ้ยโอ้ย โอ้ย ตกใจหมด สิว่าหยังอะ ก็ มาทำหน้าที่นักข่าวไง
โอ้ยสิมาเกะกะแล้วก็บ่ว่าเฮ้ยตกอก
ตกใจเบิด โอ้ยไม่เกะกะหรอกครับ น้องต่อเนี่ย
รู้ขอบเขตของการทำข่าวเป็นอย่างดี เชื่อ ใจสิ ไอ้ เอาเอา เอาเอา ระวังเนี่ย

เ
ดูสิ สวยเหมือนเธอเลยอะ
เธอช่วยทำให้ฉัน สวยเหมือนเธอหน่อยนะ

นะนะ โอเค โอเค ฉันแกะให้จะได้ทำสวยๆ

นี่มันของหนูนิดนี่ครับ อะ
แล้วหนูนิดอะ ไหนฉันมีของเล่นเยอะ
เลย เธอเลือกได้เลยหมดเลยนะ

เลยนะนะ อืม

ยังใหม่อยู่เลยพี่เกิด

สวยชอบ

เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ช่วยด้วย

ช่วยด้วย พี่เกิดนี่เลย

นี่พี่
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย

ดู กูไม่ไหวแล้ว
อีบ้า คนนี้เลย

สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ

ช่วยด้วย ดูดิดูดิ
สนับสนุนโดย Fisherman's Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Gen ใหม่ สไตล์เนี้ย
หนูนิดอยู่ไหนเนี่ย สวัสดีครับ

เอางี้เอางี้ พ่อ
เอางี้เอางี้เอางี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น

พ่อจะกลับมาเมื่อไหร่ พ่อ

เอ้า แล้วจ่าจะมาทำไมอะ

ทำอะไรกันอยู่ซักทากันอยู่ได้ พ่อ
ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลว
พอแล้วเดี๋ยวก็ตาย หรอกเดี๋ยวมันตายพอดี ซอ ไม่เล่นแล้ว

แล้วอินไม่เอาแล้วอินไม่เล่นตุ๊ก
ตายแล้ว พ่อ พ่อ พ่ออินขอโท

น้องกูอยู่ไหน ฮะ

หนู นิดอยู่ ไหน หนูนิด หนู นิด หนูนิด หนูนิด นิด
หนูนิด หนูนิด
นิด พี่แทน หนูนิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูนี่
เฮ้ย เฮ้ย

พี่ดาม ดูดิดูดิ

ดูดิดูดิ เฮ้ย
หนูนิด อุ้ย
เฮ้ยหนูนิด หนูนิด

เดี๋ยวนี้
ทาง

ดูนี่

ต่อกับแทนพาไปที่โรงพยาบาลแล้ว

คุณคุณช่วยเพื่อนหนูด้วย

ไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่ทิ้งกูไง
พี่ไหนพี่บอกว่าพี่จะช่วยเพื่อนหนูอะ

เจ้าหน้าที่ได้พบร่างของหญิงสาวหลายราย
ถูกแช่เอาไว้ในถังน้ำแข็งเป็นจำนวนมาก
และคาดว่าหญิงสาวเหล่านี้ถูกหลอกมาฆาตกรรม
และสำหรับนายหิน ขณะนี้ถูกจับกุม
และกำลังถูกส่งตัวไปพบแพทย์จิตเวช

หนูคิดว่าไม่ว่าหนูกับเพื่อนจะทำอาชีพอะไร
ก็ไม่สมควรที่จะโดนแบบนี้ค่ะ

หนูไม่ได้ไปปล้นจี้หรือไปฆ่าใคร
แล้วอีกอย่างนะคะ ต่อให้หนูจะไปเดินแก้ผ้า
ก็ไม่มีใครมีสิทธิ์มาล่วงละเมิดในตัวหนู

ใช่ค่ะ คนเราไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร
ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน

ในเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอันตรายขนาดนี้
น้องคิดอยากจะทำอาชีพนี้ต่อไปไหมคะ
ถ้าในอนาคตมีโอกาสที่ดีกว่านี้

ไม่ใช่เพราะว่าหนูรังเกียจอาชีพนี้นะคะ
แต่อาชีพนี้ก็มีความเสี่ยงมากๆอย่างที่หนูเจอ
หนูเองก็ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอีก

พี่ก็ขอให้น้องประสบแต่สิ่งดีๆนะคะ
ขณะนี้ทางตำรวจได้ขยายผลการจับกุม
ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงนายตำรวจผู้ถูกกล่าวอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดี
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนคืนมา

ผู้ที่เป็นโรคนี้ส่วนมากมีประสบการณ์

และมีบาดแผลทางจิตใจที่เจ็บปวดค่ะ
ถูกกระทบกระเทือนมาอย่างรุนแรงในอดีต
และจะทำอะไรลงไปโดยไม่รู้ตัว

นายหิน เคยถูกคนผู้เป็นพ่อถูกทารุณกรรมโดนแน่

จนเกิดเหตุทำร้ายพ่อตัวเองจนเสียชีวิต

ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่าน
และขอย้ำว่าครอบครัวคือส่วนที่สำคัญ
และเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมเล็ก

เติบโตขึ้นมาในสังคมที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
ดังนั้นแล้วได้โปรดดูแลอบรมเลี้ยงดู
ให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพที่สุด

อย่าต้องไปเหมารวมจนตำรวจน้ำดีนี้ต้องหม่นหมองไปด้วยเลย
ฉันเชื่อว่าตำรวจยังเป็นที่พึ่งของประชาชนเสมอ
ยศพเด็กไปเพื่ออะไร หรือว่า

ห้า ผี

จับพวกมึงส่งตำรวจข้อหาขโมยศพเด็ก เฮ้ย เฮ้ย
ปืนติดเสื้อเฉยเลย ผมบังไม่ไม่ ขออภัยค่ะ
ประชัยคืออะไรวะ เห็นประสิทธิ์ ค่ะสะ

ไรก็สืบหาได้หมดเข้า
อะไรข่าวอะไรไม่เคยรอดแล

แต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลย
ไหม จะได้ใจหรือเปล่า จะเข้าอะไร

เธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะ